ดูเหตุการณ์เศร้าครับเด็กอายุเพียงแค่หนึ่งขวบสี่เดือน
ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตนะฮะ
ครอบครัวมาเห็นกอดร่างเอาไว้พร้อมกับร้องไห้เลยครับ

บอกแล้วว่าอย่าเอาไว้กับคนอื่นเอาไปให้แม่

ตัวเองยังดูแลตัวเองไม่รอดเลย

กลับมาลูกหนูยังไม่เสียลูกหนูยังนอนอยู่เลย
หายใจอยู่
กลับมาหนูก็เห็นนอนห่มผ้าอยู่ในห้องแล้ว

พอตื่นมาก็เห็นลูกเราเป็นอย่างนี้แล้ว
เปิดไฟดูหนูก็เห็นลูก
ไม่ขยับแล้ว อ่าแล้ว
แล้วตอนที่เราเห็นตอนแรกเนี่ยลูกเราอยู่ตรงไหน

อ๋อ ดูลูกจับดูลูกตัวไม่ร้อนหนูก็เลยนอน
พี่ผู้หญิงเสื้อฟ้านี่นะฮะ

ชื่อว่ายายจิตอายุสี่สิบแปดปีเท่านั้น
อุ้มศพน้อง นาวาครับ
น้องนาวาอายุแค่หนึ่งขวบสี่เดือน
ส่วนที่นั่งร้องไห้ข้างเสื้อสีแดง
ชื่อว่านางสาวปนัดดาคนนี้เป็นแม่อายุยี่สิบเอ็ดปีครับ
เหตุมันเกิดที่บ้านหลังหนึ่งภายในซอยประชาอุทิศสิบสี่

ตรวจสอบบาดแผลบนตัวน้องนาวา
เจอร่องรอยเขียวช้ำทั้งตัวแล้วน้องปากแตกด้วยอะ
ว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สองสาม ชั่วโมง
จากของแข็งที่ไม่มีคมครับ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ไปคุมตัวนายโคจิหรือว่านายตะวันนันทวงศ์
อายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นพ่อเลี้ยงและเป็นผู้ต้องสงสัย
ที่เชื่อว่าน่าจะทำร้ายน้องนาวาจนเสียชีวิต

ตอนแรกที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ
นางสาวปนัดดาผู้เป็นแม่

นายโคจิไม่อยู่บ้านออกไปขี่รายเดอร์
แต่ตำรวจไม่เชื่อครับก็เลยเข้าไปตรวจสอบในบ้าน

แต่นายโคจิเบื้องต้นยังให้การปฏิเสธนะครับ
ถามแม่เด็กเนี่ยบอกว่าตนเองทำร้านคาราโอเกะ

สามีเก่าเสียชีวิตไปเมื่อกันยาปีที่แล้ว
เพิ่งจะมาคบในโคจิที่ขี่รายเดอร์ได้สองเดือน

ออกไปทำงานแล้วก็ฝากลูกชายไว้กับนายโคจินี่แหละ
กลับมาถึงบ้านตอนเช้าน้องนาวาก็ยังปกติอยู่เลย
ตนก็เลยเข้านอนตื่นมาตอนสามโมง
พบว่าน้องเขาเสียชีวิตแล้วครับ
ก็เลยโทรตามแม่ให้มาหาหน่อย
ส่วนนางจิตยายของเด็กที่เสียชีวิตเชื่อว่า

ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ทีนี้มาดูประวัตินายโคจิซะหน่อยพ่อเลี้ยงนะฮะ
พบว่าเคยมีคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหลายครั้งครับ
ขณะนี้ตำรวจแยกกันสอบระหว่างนายโคจิและนางสาวปนัดดา
เพราะว่าพบพิรุธในคำให้การของนางสาวปนัดดาหลายเรื่องเลย
เบื้องต้นมอบศพให้กับเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ปเต็กตึงนำส่งนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
เพื่อผ่าพิสูจน์อย่างละเอียดต่อไป